สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

แต่พูดแต่พูดตรงว่าเขาไม่ได้
ใส่นมเปล่ามันแพงหรือเปล่า ก็ว่ากันไปนะฮะโอเคแต่ละ
ไลน์มาคุยกับเราทางไทยรัฐออฟฟิเชียลอย่างนี้ งั้นเรามาเล่าเรื่องฝนกันเลยนะคะ
ข่าวออนไลน์ไทยรัฐนะคะว่าทั่วไทยนั้นยังชุ่มฉ่ำและกอทมนั้น
เผชิญกับฝนหนักบ่ายถึงค่ำ

วันนี้เราจะมีจะมีฝนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะในช่วงบ่ายถึงค่ำ
แล้วก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณประเทศไทยตอนบนคือทางเหนือนะคะ
ยังมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ตกหนักมากบริเวณทั้งภาคเหนือภาคกลาง
และภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วยนะ
ประชาชนในบริเวณดังกล่าก็ระวังอันตราย
ตอนนี้กรุงเทพมีบางช่วงอันตรายมาก

ตอนนี้ใช่ไหมก็อยู่แถวบ้านผมเมื่อกี้ผมมาจากจากแถวแถวเลียบทางด่วนมาถึงเนี่ยสองชั่วโมง
ถูกแล้วไม่ใช่เรียบทางด่วนดิมาจากทางลาดพร้าวเนี่ย ลาดพร้าว
ลาดพร้าวตรงไม่ใช่เรียบด่วนก็ใกล้กว่านั้นหวายไงนะคุณ
นี่เรื่องจริงเลยค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
รอบๆเลยนี่ก็จะมีฝนตกหนักมากใน
ฝนส่วนมากไม่ใช่ตกหนักมากก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นี่แหละค่ะ
ส่วนทางเหนือก็มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะก็แทบจะทั้งภาคเลย
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ร้อยละสี่สิบก็จะน้อยหน่อย
จะมีหนักอยู่บริเวณที่โคราชสุรินบุรีรำศรีสะเกดแล้วก็อุบล
ส่วนภาคกลางโดยทั่วไปนะคะก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคกลางจะหนักสุดค่ะ
คือมีที่ราชบุรีกาญจนบุรีชัยนาสุพรรณบุรีและนครปฐม
ตะวันออกก็นู่น หกสิบเปอร์เซ็นต์และมากสุดอีกที่หนึ่งก็คือภาคใต้

ระนองพังงาภูเก็ตคือฝั่งอันดามันเนี่ยจะหนักหน่อยคลื่นลมจะแรงด้วยนะฮะ
ตอนนี้นะคะกรุงเทพก็จะมีฝนตกอีกในช่วงอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยเนี่ย

เอาง่ายโดยสรุปโดยรวมเขาบอกพยากรอากาศทางไทยรัฐออนไลน
เขาก็เตือนแล้วนะฮะวันนี้ว่า สี่ถึงเจ็ด ทุกภาคเตรียมรับมือฝนตกหนักนะฮะ
ก็อย่างที่พี่เหมียวบอกว่าทุกภาคยังคงต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สี่ถึงเจ็ด ตุลาคม

ภาคกลางกับภาคตะวันออกน่าจะเป็นห่วงที่สุด

เป็นพายุแล้วก็ใต้ตอนบนฝนก็เพิ่มขึ้นตก
ว่าเมื่อตอนบ่ายเนี่ยนะฮะที่สยามเนี่ยลูกเห็บตกนะ
อ๋อเหรอ เพราะมันร้อนพี่ เอาเหรอ

แต่ถ้าลูกเห็บตกแสดงว่ามันไม่ทันละลายเป็นฝน ก็เนี่ยเป็น
เขาบอกที่สยามเนี่ยตกไปมีรถเพื่อนผมโดนนะ

มีภาพจากเจ้าธนะนะฮะ อันนี้ใช่ไหม

นี่นะ โอ้โหครึ่งตัว

ถ้าสมมุติจะพูดถึงกรุงเทพมหานครเนี่ย
ในเขตบางขุนเทียนทุ่งครุราชบุรณะจอมทองยานาวา
พระประแดงสวนหลวงบึงกลุ่มบางกะปิคันนายาวสะพานสูง
บางเขนหลักสี่หนองจอกแล้วก็บางบอน
ทั้งหมดนี้ก็คือ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ก็มีโอกาสลุ้นแล้วล่ะว่าน้ำมีโอกาส

เริ่มไปท่วมขังในทุ่งนาแล้ว
นครสวรรค์เราดูได้จากนครสวรรค์พิศนุโลก
วันนี้โอเคละนครสวรรค์พิศนุโลก

เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดพอสมควร

ใช่ค่ะทางนี้ค่ะทางคุณจิระพลสินทุนาวา

ปัจจัยที่ทำให้ต้องระวังเรื่องปริมาณน้ำฝน
ก็คือว่าฤดูฝนปีนี้ยังอยู่อิทธิพลของลานิญญา
ซึ่งเป็นองค์ประกอบปัจจัยเดียวกับปริมาณฝน
ซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี๕๔
เป็นเรื่องเดียวกันเลยมันจะแบบมีฝนมาไม่ตกต้องตามฤดูกาล

มันก็แน่นแน่นอัดเข้ามานะ
ทำให้มีฝนตกหนักบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

โดยบริเวณออสเตรเลียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์จะตกหนักมาก
แล้วก็จะเจอพายุฝนและพายุฝนจะเข้ามาในฝั่งที่เป็นทะเลจีนใต้
และเราก็จะเจอพายุฝนยืนยาวไปจนถึงพฤศจิกา
โอ้โห ซึ่งพี่ลองดูดีๆเขาบอกว่า
พายุใหญ่เนี่ยจะเข้าประเทศไทยอีกสองลูกนะพี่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
จะได้รู้กันด้วยนะครับว่า ที่ไหนเป็นยังไงเออ เพราะว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวทางข่าวใส่ไข่ก็จะออก จะได้ช่วย ช่วยบอกคนที่เขาจะวางแผนเดินทาง
ไปช่วยเหมือนกัน เราก็จะออกคุณมดดำก็จะไปด้วยจะเอาจะเอาถุงยังชีพไปแจกด้วย ก็เอา แล้วเราเหรอคะ คุณมีถุงยังชีพด้วย
ของไทยรัฐเนี่ยไป ฉันนึกว่าเธอไปนั่งแพ็คอ๋อเธอไม่ได้ไปนั่งแพ็คกับเขา ไม่ไม่ไม่สิเขาแพ็คมาแล้วเราก็เอาไปไปช่วยเขาคุณมดดำ
วันนั้นพูดคุณม้าคุณม้าหันมามองหน้า

ไม่ขึ้น เราไปกันต่ออีกสัก ตอนนี้รถติดมาก
รถติดมากนี่เขามีนโยบายมาแล้วนะฮะ
นัดหารือเตรียมนำร่องทุบเกาะกลางถนนแก้รถติด
แก้ได้ไหมคือ ได้ขยายเลนถนนให้เพิ่มมากขึ้น
แต่ปัญหาง่ายถ้าสมมุติเราพูด ไม่ได้หรอกมดดำยาก

ต่อไปถ้าจะต้องขยายถนนเพื่อรถเนี่ย

เพราะว่าทำไมก็ซื้อรถแล้วก็อยากจะขับไง
นะฮะอย่างนี้ แหมใครบอกว่าจะเอาทะเบียนเลขคู่เลขคี่
เลิศประพันธ์เนี่ยนะครับผู้อำนวยการสำนักการจราจร

ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้บอกเอาไว้เนี่ยนะครับ

นะครับทั้งทางกรทมนะฮะจะต้องไปสำรวจว่า

นะครับเนื่องจากสภาพทางกายภาพแต่ละเส้นเนี่ย

เช่นปัญหาคอขวดน้ำท่วมขัง

ก็ส่งผลให้เกิดการจราจรติดขัด
เขาบอกว่าทางนี้ในถนนในกรุงเทพ

ไม่จะเป็นกรทมกรมทางหลวง
แล้วก็จะมีกรมทางหลวงชนบท
กรมการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ดังนั้นต้องวางแผนอย่างเป็นระบบ

หาแนวทางในแต่ละพื้นที่
ก็เขาก็บอกมานะครับบอกว่าขณะเดียวกัน
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้หารือกับการรถไฟ
ขอเพิ่มเส้นทางบริเวณแยกคลองเตย
แยกผ่านพิภพลีลานะครับ
ช่วงสะพานพระปิ่นเก้าจะมีการทุบเกาะกลางให้เล็กลง
และถนนรามอินทราช่วงสะพานข้ามวิภาวดี
จะลดจำนวนช่องทางกลับรถที่มีมากเกินไป
เพื่อทำให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากขึ้น

ก็มีสะพานกลับรถอยู่แล้วนี่เกือกม้าอยู่แล้ว
ก็บอกว่าเนี่ยสะพานข้ามวิภาวดีจะลดจำนวนช่องทาง

ก็วันก่อนไงคนก็ไปถามนายกอีกแหละ ว่า
ว่านายกรู้สึกยังไงที่แบบรถติดขนาดนี้

นายกบอกว่าของขึ้นพอสมควร
เขาก็บอกว่าเนี่ยทำไมไม่ใช้มาตราสี่สิบสี่ในการแก้ปัญหาจราจร

นึกออกไหมทำไมแบบไม่ใช้มาตราสี่สิบสี่ แก้ปัญหา นายกตอบว่า
นายกบอกระบุปัญหารถติดมันไม่ใช่ช่วงสุดสัปดาห์นี้

อารมณ์ก็ขึ้นขึ้นนิดหน่อยนึกออกมา
รู้อยู่แล้วรถติดมันเกิดขึ้นมา ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน

ไม่ใช่จะมาเกิดในรัฐบาลช่วงนี้

มันเกิดก่อนหน้าที่นายกตู่จะมาเป็นนายกแล้ว
เราไม่ได้วางแผนไว้ตั้งจากอดีตอนาคตมันจะไปดีได้ไงวะ
พี่เหมียวจำได้ไหมสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราขับไปถึงสี่แยก

เขาจะเป็นแบบเขาจะวนแล้วก็แยกกันไป

เราก็จะรอให้รถนายไปก่อนแล้วค่อยไปมันก็จะ
นี้ไอ้สี่แยกที่เขาไปก่อนระบบเขาเป็นวงเวียน
เขาทุบทิ้งเป็นตรงไปบวกลูกบวกไง
แล้วก็ไม่ได้ไม่มีใครเฉลี่ยรถให้ก็เดา

ที่มันมีวงเวียนอยู่กลางถนนเนี่ยกลางสี่แยก

ตอนนี้วงเวียนที่ประชาธิปไตยก็ไปเป็นนี่แล้วไฟแดงอะไร
อะไรคะแอนจี้เขย่าอสทช.
มาอีกสักนิด สำหรับเราจะแจกคูปองทีวีกันอีกนะฮะ เวลาน้อย
เขาจะแจกคูปองทีวีกันเนี่ย

ก็หน้าที่กศธชคือจะต้องทำให้คนมาดูทีวี
หน้าที่ของเขาคือทำไงก็แล้วแต่ คือคนไม่คนไม่

นี้คนไปดูทางโซเชียลกัน

คือเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

เขาบอกขนาดนี้กศธชได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบ
การใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคอตรเนี่ยนะฮะ

ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบสาม ใบ เพื่ออะไรคุณ ทั่วประเทศ
เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนในการเปลี่ยนผ่าน

เป็นดิจิทัลเป็นภาคพื้นดินและให้เป็นระบบดิจิทัล
สำหรับครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมแล้วเนี่ยนะฮะ

ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์แจกคูปองครั้งแรกแต่ไม่ได้รับคูปองดังกล่าว

เฉพาะที่บริษัทปรายศนีย์ไทยจัดจำกัดส่งคืนให้กศธช.
ก็มีพี่รู้ไหมว่าครั้งที่แล้วแจก ไม่เอาอย่างนี้เหรอคืนมา
มีคืนมาเท่าไหร่พี่ทายสิ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้า พัน ห้าร้อยยี่สิบสาม ไม่รู้อะ แจกเท่าไหร่ นะแจกเท่าไหร่

แต่หมายถึงว่าที่ส่งไปแล้วอะหนึ่งล้านกว่า
เขาไม่เอาอะเขาปรายศนีย์ไทยส่งคืนมา ไม่เจอที่อยู่อะไร
ครัวเรือนที่มีทะเบียนบ้านและมีเจ้าของบ้าน

แล้วก็ครัวเรือนที่มีทะเบียนบ้านชั่วคราว
แล้วก็มีเจ้าบ้านก็ประมาณห้าแสนกว่าครัวเรือนโดย
คาดว่าจะแจกคูปองได้ช่วงประมาณพฤศจิกายนเนี่ยแหละจ้ะ

ไม่ใช่เอากล่องปุ๊บแล้วไม่เสียบได้เลย
คุณก็ต้องไปจ้างช่างจ้างอะไรมาทำอีกถูก
เอาแล้วก็โทรบอกเขา มันก็ไม่ได้ง่ายเนาะแองจี้เนาะมันต้องไปมันต้องไปซื้อเสามาอีกไม่ใช่เหรออ๋อหมายถึงว่าถ้าเป็นระบบที่มันซับซ้อนแต่ถ้าถ้าเรามีเสาก้างปลาอยู่ไม่มีปัญหา เสาขึ้นไป ถูก แล้วก็ต้องไป
ไม่แต่ช่างไม่ต้องไปจ้างก็ได้คือเสียบแล้วก็ห้อยไปอย่างนี้ได้เลย แต่ว่าต้องมีเสาที่ที่มันที่มันเป็นระบบเดียวกับไอ้ไอ้กล่อง

มันก็คือบางคนเขาดูได้อยู่แล้วเขาไม่ต้องการจะเปลี่ยนก็มี
เยอะมากต่างจังหวัด แต่บางคนเดี๋ยวนี้เขาไปซื้อทีวีที่มันมีสัญญาณให้เลย
ทุกวันนี้ทีวีดิจิทัลมันก็จะมีเลยเหมือนกัน
ส่วนขนาดเดียวกันคนที่ต้องการเบอร์โทรศัพท์สวยคุณหนุ่มชอบไหม

ก็จะมีการประมูลเลขสิบหกเบอร์
ซึ่ง เก้า ตัวเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเช่น
ปด แปด แปด แปด แปด แปด แปด ศูนย์ เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า จะประมูล จะประมูลจริงเหรอ แล้วใครจะได้ไปล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันใครได้ไปก็โชคร้ายไปคนก็จะโทรหาคุณง่ายมากเลย
เอาเอามาเรื่องนี้ดีกว่าข่าวสนุกอันนี้ฝาก

มีข่าวดีมาบอกมายูและคุณหนูนะครับ
เตรียมเฮกันได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะฮะข่าวใส่ไข่ของเรานะครับ
มีกิจกรรมนะครับให้ร่วมสนุกกันแจกบัตรฟรี
ที่นี่เป็นสวนสนุกที่เหมือนข้ามมิติเวลาไปสู่ยุคไดโนเสาร์เลยนะครับ

ใกล้มากนะฮะอยู่ใกล้ใจกรุงเทพมหานครเลยนะฮะ

วันนี้แจกกันถึงสิบรางวัลนะ
วันนี้ ใช่หมายถึงว่าตรงไหนวะ นะฮะ
ซึ่งวันนี้เราแจกกันถึงสิบรางวัลรางวัลละสามใบ
รวบรวมความฟินไว้ที่ สามสิบ รางวัล
และแจกหนักไม่พอเรายังแจกง่ายเพียงแค่โทรเข้ามาตอบคำถามกับเราวันนี้ว่า
ต่อ สองหนึ่งสามสี่ แล้วก็ สองหนึ่งสามห้า อีกทีนึงนะฮะ
แจกง่ายแจกจริงแบบนี้ที่นี่ที่เดียว
คุณหนุ่มเหมาะจะเล่นมากแต่ดิฉันไม่ให้คุณหนุ่มนะคะ
ดิฉันจะให้ท่านผู้ชมของเราที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
เรามี สามสิบ ใบ ท่านที่โทรมาจะได้ สาม ใบ
ก็คือก็ได้ทั้งหมดสิบท่านโทรมาตั้งแต่ตอนนี้จนรายการเลิก
ก็จะได้ไปเลย สิบ สายแรกค่ะพอหมด สิบ สายแล้วก็ปิดเลยนะฮะ
โทรศัพท์ก็นี่ตามที่ขึ้นมานี่เลยนะฮะ

เตรียมมาให้แล้วเฉพาะผู้ที่ดูข่าวใส่ไข่ตอนนี้เท่านั้นครับ

อันนี้ผมขอสี่ใบของธนาคารกรุงเทพ

เอาไปให้ใครมายูมายูสี่ใบ
ให้มาอยู่สี่ใบเอ้าเขาไล่แล้วเหรอ?
นี่เวลาดาราเขาไปเมืองนอกเมืองนา

นี่ไงพี่ก็งงอยู่เนี่ยเพราะว่าคาเดเชียน
ป้นบนโรงแรมในที่ปารีสเลย
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูรายละเอียดกันใช่ค่ะเนี่ยเพิ่งเป็นข่าว สนับสนุนโดย เรสโตเรีย
เอ็กซ์เพรส เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจ
ในห้านาที อ๋ออ๋อนั่นนาคีนาคี
เรากำลังคุยเรื่องละครคุณมันราคี

โถอีมั่วกามกินเจไปก็แค่นั้นไม่ได้ทำให้จิตใจเธอดีขึ้น
ตกปากริ้วเข้ารายการแล้วจริงคนอย่างเธอเนี่ย

กินเจไปมันไม่ได้จะช่วยทำให้จิตใจเธอดีขึ้นเลย
คุณผู้ชมคะสองคนนี้กินเจทั้งคู่นะคะตอนนี้
อนุโมทนาบุญให้เขาด้วย

ค่อยถือศิลป์ด้วยจ้ะแม่คุณแม่คุณทั้งสองคน

โดนคนร้ายสองคนสวมหมวกปิดบังใบหน้า

คือมันแต่งตัวแปลกมากนะฮะใช้ ยังไงวะ
บุกจี้ชิงทรัพย์กลางดึกในห้องพักในโรงแรมในกรุงปารีส
ได้เครื่องประดับไปหลายล้านดอลลาร์

ล้านบาทนางพกไปแต่งตัวที่แพรรีส

ส่วนสามีที่กำลังจะขึ้นแสดงก็ขอยกเลิก

แสดงคอนเสิร์ตเพราะว่าบอกว่ามีปัญหาร้ายแรงในครอบครัว

รายงานมาทันทีเลยนะว่าเธอถูกคนร้ายสองคน
สวมหมวกไม่ปิดบังใบหน้า

บุกจี้ชิงทรัพย์อยู่ในห้องโรงแรม
ที่เธอกำลังพักอยู่ที่ปารีสนะคะ
สามีเนี่ยหยุดการแสดงดังกล่าวเนี่ยนะฮะ

เหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นกลางดึก
ของวันที่สองก็คือเป็นเป็นตอนเช้าของ

นักเครื่องประดับมูลค่าหลายดอลลาร์นั้น
หายไปเธอก็แบบต้องบอกว่าเอาไปหมดเลย

มันใส่ปุ๊บมันมีมูลค่าหมดแล้ว คือเวลานางไปไหนใช่ไหมคะนางก็จะลงว่าแท็กสมมติเราก็เราไม่รู้หรอกว่าเราแบบอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่นางแต่นางเช็คอินด้วยเห็นด้วย เช่นเช็ค

อะไรอย่างเงี้ย พูดไปว่าดอกไม้ สีอะไร แล้ว ดอกไม้ ดอกเงิน

ชอบไปลงว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนคุณต้องระวัง

เมื่อก่อนนี้ไงโดนแฮ็กไปทีคนตามอยู่เท่าไหร่นะ

ไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าว่ะ

วูดดี้ไปประกาศในรายการไง

โอ้โหเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวทันทีเลย
นี่แต่จริงว่าเอาอย่างคุณไอชมพู่ขนกระเป๋าไปทีอะ

ขนาดตอนนั้นจำได้ไหมภรรยาอดีตอดีตภรรยานายกอะ

มันก็ขนาดตอนนั้นเป็นภรรยานายก

หญิงพจมานนั่นแหละ ถูกคุณหญิงพจมานชินวัตรตอนนั้นน่ะ

เป็นต่างชาติเขาบอกว่าดูกล้องวงจรปิดเป็นต่างชาติ
แล้วไปแพรลีสนี่เขาบอกไปอิตาลีหนึ่งไปแพรลีสหนึ่งต้องระวัง
แต่นี่ถ้าสมมุติเราอยู่โรงแรมระดับห้าดาวหกดาว
เฮ้ย security มันไม่มีเลยเหรอ ความปลอดภัยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยเหรอ ก็ต้องเห็น
ภาพวงจรปิดเออคนในไหม
น่าจะเป็นคนใน อย่างคันนี้เนี่ยแค่ไม่ต้องใส่นะ
แค่มองมีรูปมองสินค้านี่เขาก็ขายได้บาน
นี้เอาง่ายว่าเป็นช่วงที่คนดังเดินทางไปแพรริสกันเนอะ
ดาราไทยมีใครไปบ้างนอกจากยายชมพู่อะ

คุณใหม่แพนเค้กก็ไป
แพนเค้กไปกับเขาด้วยเหรอเธอ ไม่เป็นตอนนี้ยังไม่

ไฮโซครึ่งประเทศเมืองไทยอยู่ที่แปริสตอนนี้ค่ะ

ดาราก็มีพวกแบบเซตนางแบบพวกพี่บีพวกอะไร
คริสเตียนดีออร์ไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะพี่ชมพู่เป็นนี่ไงครับ
ใช่มาเรื่องนี้บ้างดีกว่านะครับอันนี้ก็คือเรียบร้อยไปแล้วกำลังตามจับกันอยู่นะ

ไม่รู้ตามเปล่า โอเคมาเรื่องจุ๋ยบ้าง

สำหรับคู่หวานจุ๋ยนะครับ รัตยากับ พุทธพุทธิชัยนะครับที่ ล่าสุ ดนะฮะมีภาพหอมแก้มคุณหนุ่งกระหนิงให้แฟนๆได้ฟินกันโอ้โ ห โอ้ โ ห
หวานกันขนาดนี้นะความสัมพันธ์คงจะแฮปปี้นะ
ไม่รู้ต่อไปจะมีข่าวดีให้ได้ลุ้นกันหรือเปล่านะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีกระแสข่าวมานะครับ
บอกอย่าไปดูเลยข้ามไปบ้างก็ดี

จริงแล้วมันเป็นแค่เรื่องราวที่อยู่กับคนสนิท
ตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นพี่ที่เคารพ

แล้วก็อยู่ในวันที่มันเป็นส่วนตัวนะครับ
ซึ่งมีคนที่ทักเข้ามาก็มีมาแซวบ้างเหมือนกันนะครับ
เมื่อเห็นรูปส่วนตัวเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ
เป็นเรื่องสากลเป็นปกติสากลนะ
ที่ใช้ชีวิตร่วมกันเราจะต้องมีอะไรแบบนี้บ้าง

ถู เขาไม่เคยมีรูปหวานกับเมย์เลยนะ

เป็นงานเป็นการออกงานผมจะบอกให้ว่า
บางทีแบบเรื่องไม่รู้ในวงผมก็มันไม่ไม่ ไม่อยากทำ
ไม่จำเป็นต้องไปหวานออกอะไรมากมายก็ได้

ช่วงหน้าน้องกรีนค่ะลุคใหม่ท่านผู้ชมเคยเห็นภาพแล้ว

กับไซส์ของเขาที่ อัพใหญ่ขึ้น

ยายแพทย์ได้รถคันละเป็นสิบสิบล้านขับแล้วเหรอ?
โบกินี่เหรอแฟนซื้อลัมโบกินี่ให้ยายแพทย์ขับเหรอ?

สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
อะกลับมากับข่าวใส่ไข่ ก่อนข่าวใส่ไข่ ลุกไหมอะ
ตกลงเมื่อกี้คนโทรเข้ามาเรียบร้อยนะฮะหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วเหรอสิบสาย สามสิบใบสามสิบสายได้เออใช่สิบสายสามสิบใบ

เมื่อกี้เขาเดินบอกพี่คะขอให้คืนให้คนทางบ้านโทรมาแล้วค่ะ

แป๊บเดียวท่านผู้ชมของเรา วันนี้

อะไร กรีนยืนยันไม่ได้ up size ค่ะหนูแค่ออกกำลังกาย
นี่คุณหนุ่มดูอันนี้ออกกำลังกายไหม
เธอมาพร้อมกับลุคใหม่ที่แบบว่าสะพรึมสะพรึงมากสวยสะพรึงเลย
ขึ้นไปดูผิดตาสาวกรีนยืนยันว่าไม่ได้ขึ้นเขียงไม่ได้อัพไซต์แต่อย่างใด
เขาทำอะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่าหน้าอกหนูที่ดูใหญ่ขึ้น
เป็นผลมาจากการตั้งใจออกกำลังกาย
ที่เราน้ำหนักมากขึ้นหน้าก็เต็มมากขึ้นมีเนื้อมีหนังมากขึ้น
มันก็เลยส่งผลไม่ได้ขึ้นเขียงค่ะก็ยอมรับว่าอยากขึ้นอยากขึ้นเขียงนะคะ
แต่ขอตังค์ด้วยนะคะนางก็พูดเป็นตลกไปนะคะ
เก็บตังค์ก่อนที่ตัวเล็กลงแต่น้ำหยกใหญ่ขึ้นแค่ที่เดียวนั้น
เพราะว่าเราออกกำลังกายส่วนนี้ให้หนักหน่อยเพราะเรามีปมด้านนี้ค่อนข้างเยอะ
คนอื่นเขาออกกำลังกายแล้วแฟบหมดนะคะนักข่าวก็แซวเข้าไปนะ
แต่เราอ้วนไงคะน้ำหนักขึ้นมันบวมขึ้นที่เดียว
มันต้องมีการเสริม จับดูสิคะฟองน้ำทั้งนั้นเลย

เทียบก่อนมีก่อนมีกับหลังมี

ตายทำไมมันขึ้นเร็วเนอะเธอเนาะ

กำลังกายเขาบอกเขาออกกำลัง

แต่นางรวยนะแต่ฉันว่าผอมสวยกว่า

เขาบอกว่าเขาเสริมซิลิโคนแล้วก็ดันหน้าอก

เขาจะเป็นคนมีเนินอกเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่โต

แต่พอดันมันก็จะขึ้นมาเวลา

แต่ถามว่าถ้าอยากจะไปอัพไหมก็อยาก
เพราะว่าจะทำให้ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น

เราว่าเก๋ดีนะเพราะว่าหน้าเขาสวย

ทำแล้วออกมาสวยก็ ไม่หรอกแต่พูดถึง ทำออกมาสวยก็อย่าไปว่าเขาเลยก็ทำ

คนเลิกแอปได้แล้วนะมึง เขาเขียนได้ไงกูออกกำลังกายแม่งทั้งเหี่ยวทั้งยาน เห็นไหมล่ะกวนได้ไง ถ้าน้อง
ดูสิ เฮียเข้ามาเม้นใช่ไหม

มุดทำตาไว้ว่าอ้าวรายการเลิกแล้ว

ไม่เพราะคุณพูดอย่างนี้เขาเลยตัดเลย

นี่เขาบอกว่าเป็นอันแน่ชัดแล้วว่า
เป็นอันรูดม่านปิดฉากคู่จิ้น

คือเขาเป็นแฟนกันจริงใช่ไหมเขาไม่เคยออกมายอมรับไม่ใช่เหรอ?

ล่าสุดก็มีคนบอกเย้มะปางไปเป็นมือที่๓

มะปางนางก็ออกมาบอกว่าตนกับอเล็กเป็นเพื่อนกันแล้วก็สนิทกันในระดับหนึ่ง

ส่วนการแชร์ข่าวของจอยกับอเล็กเลิกกันนั้น

ตอนที่ตนเห็นข่าวนั้นก็แค่เข้าไปกดดู

เช้าจะมาบอกติดตามชมนะฮะ ไปแล้วไปแล้วหมดแล้ว นะครับ ทำไมยังไม่ เวลาฉัน